คุณผู้ชมคะสำหรับนักร้องชื่อดังอย่างเสกโลโซนะคะ
ก็เพิ่งจะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะไปทำอะไรที่โรงพยาบาลกันล่ะ
ซึ่งคุณเสกโลโซก็ออกมาเคลียร์ชัดเลยว่า
ไปตรวจสุขภาพเพื่อที่จะขอวีซ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบของลูกชายเขานะฮะ
รวมไปถึงครบรอบวงโลโซด้วยที่อเมริกานั่นเองค่ะ
หายหน้าจากสื่อไปพักใหญ่ล่าสุด
เสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดัง

ซึ่งแม้จะชวดรางวัลเพลงยอดเยี่ยมและเพลงร็อกยอดเยี่ยมที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงไป
แต่เจ้าตัวก็เผยว่าแค่มีชื่อเข้าชิงก็รู้สึกดีใจแล้ว
รวมถึงนักร้องดังยังได้ชี้แจงเกี่ยวกับรูปภาพที่เจ้าตัวโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊กแฟนเพจเสกโลโซ

เพื่อขอวีซ่าเตรียมบินไปหาลูกชายน้องไทเกอร์ที่อเมริกา
เพื่อรวมฉลองวันเกิดลูกชายวันที่ สาม เมษายน
รวบยอดฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีเสกโลโซในวันที่ สี่ เมษายนไปด้วย

ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดอย่างแน่นอน
แฟนเพลงสบายใจได้ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องคือไปไปสถานทูตก่อน

คุณเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดป่ะผมบอกเคย
เขาบอกเลยว่างั้นคุณไปตรวจฉี่มาก่อนแล้วกัน

ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่านเรียบร้อยทุกอย่าง
ไม่มีทั้งสุขภาพผมดีมากเพราะผมเตะฟุตบอล

วันเกิดเขาไทเกอร์เกิดวันที่สาม

แล้ววันที่สี่ก็ครบยี่สิบปีโลโซด้วย
ดังนั้นพี่ก็จะไปฉลอง ยี่สิบ ปีโลโซ

เอ่อก็เดี๋ยวไปไปไปซื้อของขวัญได้ที่นู่น